ยี่สิบสี่

เมื่อรถบรรทุกแก๊สเสียหลักพลิกคว่ำ
บริเวณใต้ทางด่วนถนนเพชรชบุรีตัดใหม่
เขตราชเทวีกรุงเทพ
ถังแก๊สหลุดออกจากตัวรถ

ไฟเผาผลาญไปทั่วบริเวณ
ถนนกลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา
ราวสามทุ่มของยี่สิบสี่กันยายนสองพัน
ขณะรถยนต์หลายสิบคันกำลังจอดติดไฟแดง
บริเวณใต้ทางด่วนเพชรชบุรี
รถบรรทุกแก๊สถังคู่บรรจุแก๊สมาเต็มถัง
ขับรถพุ่งลงมาจากทางด่วน
คนขับพยายามเร่งความเร็วหวังให้พ้นไฟแดง
เพื่อตรงเข้าถนนเพชรชบุรี
แต่ด้วยความเร็วและแรงส่งที่วิ่งลงมา
ทำให้รถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ
ตัวรถตะแคงครูดถลายไปกับพื้นถนน
พุ่งเข้าชนหอพักสตรีเยื้องทางด่วน
แก๊สหลุดออกจากตัวรถทันที
พวยพุ่งออกมาฟุ้งกระจายปกคลุมทั้งถนน

ประกายไฟขนาดมหมาลุกวาบ
ถนนเพชรชบุรีตัดใหม่กลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา
รถยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่ใต้ทางด่วน
แม้คนในรถพยายามจะหนีตาย
แต่ไม่ทันการถูกไฟคลอกเสียชีวิตอย่างน่าอาณาจ
ไฟลุกโหมสูงเข้าตึกสามชั้น
อาคารบ้านเรือนชุมชนแออัดทั้งสองฝั่งเสียหายเป็นวงกว้าง
ชาวบ้านต่างหนีเอาชีวิตรอด
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำควบคุมไฟนรก
สภาพบนถนนที่เราเห็นก็คือรถยนต์เนี่ยคือไหม้เป็นโครงอย่างเดียวเลย
และในรถก็บางคันยังมีศพอยู่
บางคันก็ยังมีศพอยู่บางคันก็ถูกรุ่นพี่เขาช่วยเอาออกไป
เราเห็นแบบโอ้โหคือตอนนั้นเรายังใหม่มาก
ก็มีความรู้สึกว่าน่ากลัวมาก
เหตุการณ์ครั้งนั้นฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่าแปดสิบศพ
หนึ่งในนั้นคือสุทันฝักแคเล็ก
คนขับรถแก๊สมรณะเสียชีวิตขางรถ

รถยนต์และรถจักรยานยนต์เสียหายกว่าหกสิบคัน
ค่าเสียหายกว่าสองร้อยล้านบาท
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงควบคุมเหตุการณ์จนเพลิงสงบสี่ทุ่มของอีกวัน
เมื่อสอบสวนสาเหตุพบว่า
รถบรรทุกแก๊สคันนี้ไม่มีข้อต่อระหว่างถังแก๊สกับตัวรถ
และไม่มีสายรัดถังแก๊สเหมือนรถบรรทุกแก๊สทั่วไป
คดีนี้สารดีกาตัดสินจำคุกสองปี

กรรมการผู้จัดการบริษัทอุตสาหกรรมแก๊สสยาม
รอลงอาญาสามปีปรับสองหมื่นบาท
ฐานประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ไม่ติดตั้งถังแก๊สตามกฎหมายกำหนด
จำเลยดูแลชดใช้เหยื่อ
เหตุการณ์รถแก๊สระเบิดบนถนนเพชรชบุรี
นับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
มาตรฐานความปลอดภัยจะถูกควบคุมด้วยกลไกของรัฐ
หากผู้ปฏิบัติละเลยก็ไร้ประโยชน์
และส่งผลกระทบต่อสาธารณะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาแล้ว สามสิบเอ็ด ปี

ยังเป็นฝันร้ายที่ติดตรึงในความทรงจำของใครอีกหลายคน